มาดูเรื่องนี้กันหน่อยที่สกลนครคุณผู้ชมคะเป็นความไม่ปลอดภัยที่แม่ค้าร้านขายของชำไปแจ้งกับตำรวจค่ะตอนนี้อยู่อย่างหวัดผวาเพราะว่าเพื่อนบ้านบุกเข้ามาทำร้ายค่ะแจ้งความเธอไปแจ้งความพอรู้ไปแจ้งความไม่พอใจก็ถือมีดมาฟันอีกรอบนึงโดยหาว่าเธอเนี่ยไปนินทาเขาค่ะ
อันนี้คือเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นนะคะ
เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่เกิดขึ้นจะเห็นว่าผู้ก่อเหตุคือนายกาลิกนะคะขี่มอเตอร์ไซค์มา
เสร็จแล้วเข้าไปกระชากผมของนางมานะคะ
แล้วเอาหมวกกันน็อกเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นชุลมุนอยู่เนี่ยเอาหมวกกันน็อกไปฟาดศีรษะเขานะคะ
เสร็จแล้วกระทืบที่หน้าอก นางมาเนี่ยรอดเพราะว่าเอามือเนี่ยไปบีบอวัยวะเพศ ของนายกาลิก
เนี่ยก็เลยรอดจากเหตุการณ์นี้มาได้แต่มันจะมีประโยคอยู่ประโยคนึง
ขอโทษนะคะเขาพูดบอกว่ามึงว่ากูเหรอ เนี่ยอันเนี้ย มันก็สอดคล้องกับที่นางมาให้การนะคะ อ่า
เนี่ยแล้วก็เหตุการณ์นี้โชคดีมีคนมาเห็นเหตุการณ์ก็ห้ามเอาไว้ด้วยค่ะ
นางมาบอกว่านายกาลิกผู้ก่อเหตุอยู่ถัดจากบ้านเธอไปแค่หลังเดียวเอง
แล้วสามเดือนที่แล้วเนี่ยสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็ตามรังความมาตลอดเลย
เดี๋ยวปลาขวดแก้วปลาก้อนหินใส่บ้านมั่งลากมีดมาขู่ฆ่าไปบอกคนอื่นว่าไม่พอใจที่เธอไปพูดถึงเขาเสียหายหาย
แล้วเธอบอกเธอไม่ได้ไปว่าอะไรเขาเลยเธอก็เลยไปแจ้งความไว้กับตำรวจ
ตำรวจจับไปตรวจปรากฏว่าพบสารเสพติดในร่างกายก็ถูกดำเนินคดี
จนกระทั่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชม สิบสาม สิงหาคมกลับมาอีกรอบหนึ่งมาทำร้ายร่างกายจนศีรษะปูดบวมและฟกช้ำตามลำตัว
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจอีกรอบหนึ่งค่ะ
ก็วิ่งเข้ามาแล้วก็ถอดหมวกกันน็อกฟาดฟาดฟาดเลยแล้วก็ กระกระทืบลงครั้งหนึ่งกระทืบหน้าอกแล้วก็ล้มแม่ก็ล้มทีนี้เขาก็บีบคอแม่ แม่ก็เลยเอามือ ล้วงเขาเลยดึงอย่างแรงเลยเขาก็เลยปล่อยมือจากคอแม่แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นน้องชายเขาจะไปท้องนา ตัวอ้วนๆเขาก็วิ่งมาช่วยมาดึงออกถ้าไม่มีเขาก็คงจะไม่รอดเขาบอกว่าแม่น่ะไปด่าเขาแต่แม่ก็ไม่
เคยไปพูดอะไรกับเขานะเพราะว่าอยู่คนละบ้านแล้วเขาก็ไม่ใช่ลูกหลานของแม่ด้วยบางวันก็ลากมีดมาตามถนนจะฆ่าถ้ามึงไม่หนีกูจะฆ่ามึง
นั่นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่ สิบสาม สิงหาคม นักข่าวไปทำข่าววันที่ สิบสี่
หลังจากนักข่าวไปทำข่าวเนี่ยกำนันก็ไปพูดคุยกับนางมาเพราะว่าเป็นห่วงกลัวจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้อีกแล้วก็รับปากว่าเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเอาตัวนายกาลิกเนี่ยไปบำบัดรักษาอาการติดยา
แต่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยก็ก่อเหตุถือมิดพระประมาณฟุตหนึ่งอะค่ะเข้ามาตอนหนึ่งทุ่มอันนี้คือหนึ่งทุ่มของวันที่สิบสี่ค่ะ
ปรีเข้าไปฟันนางมาศีรษะต้นแขนโดนค่ะนะคะตกใจกันทั้งชาวบ้านทั้งกำนันชาวบ้านเกือบสิบคนต้องช่วยกันจับตัวไว้แล้วก็ให้ตำรวจมารับตัวไปค่ะนี่ดูบาดแผลค่ะครับ

จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมโดยเฉพาะข้อหาพยายามฆ่า
คุณผู้ชมดูนี่ดูอาวุธที่เขาเอาไปค่ะ
ครับโอ้โห มีดหัวตัดซะด้วยนะ